เขาบอกว่าวอนเจ้าของโรงแรมช่วยดูหน่อยวางมาตรฐานมาตรการการป้องกัน
เพราะมันเป็นอย่างนี้เมื่อสิบปีที่แล้วก็เคยเกิดขึ้นอย่างนี้

อุ้ย โอ้ย
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนบ่ายโมงครึ่ง
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอนอทองหล่อเนี่ยรับแจ้งว่า
เหตุชายตกจากที่สูงจึงรายงานกับผู้บังคับบัญชาทราบ
ก่อนจะเดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์นิติเวชจุฬาเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
เข้าตรวจสอบซึ่งเป็นโรงแรมพักอาศัย

พบร่างผู้เสียชีวิตในสภาพสวมเสื้อสีดำแขนสั้น
แล้วก็กางเกงลายบ็อกเซอร์นอนคว่ำหน้า

อยู่ทางเดินเข้าหลังบ้านบริเวณหน้าประตูเข้าครัว
ซึ่งเขาอยู่ติดกับโรงแรมบ้านเขาอยู่ติดกับโรงแรม
เพราะว่าน่าจะเป็นแบบบ้านที่อยู่มานานแล้วสุขุมวิทยี่สิบอะไรอย่างนี้
จากการพูดคุยกับเจ้าของบ้านเบื้องต้นบอกบริเวณดังกล่าวเนี่ย
ก่อนหน้านี้เมื่อสิบปีที่แล้วก็เคยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้มาก่อน

โดยครั้งนั้นเป็นเจ้าหน้าที่โรงแรมตกมาจากดาดฟ้า

แล้วก็ล่างเนี่ยล่วงลงมาที่บ้านของตนเองอย่างนี้

ไปสิบปีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก

นะครับซึ่งครั้งเนี้ยตนเองไม่ได้อยู่บ้าน
มีเพียงลูกชายปรากฏลูกชายก็เป็นทนายความ
อยู่บ้านเพียงลำพังได้ยินเสียงตบ
ได้ยินเสียงของแบบตกลงมานะครับ

ตกลงมาสูงจนนอนเสียชีวิตเนี่ย

แม่ช่วยวางมาตรการความปลอดภัยหน่อยได้ไหม
เพราะบ้านทุกวันนี้สุขุมวิทย์ก็เข้าใจเหมือนกัน

แล้วก็บ้านของเขาน่าจะอยู่มานานแล้วล่ะ
โรงแรมก็น่าจะเพิ่งซื้อนั่งค่อมเพิ่งสร้าง

อยากขอให้ทางโรงแรมเนี่ยหรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เข้ามาดูแนวทางวิธีการป้องกันหน่อย
ปรากฏขณะที่ตัวเองทำงานอยู่
ก็ได้ยินเสียงตกดังตุ๊บเสียงดังนะฮะ
ในที่สุดก็ได้มีการพิสูจน์
ก็อย่างที่บอกว่า ด้านพนักงานโรงแรมเนี่ย
เขาบอกว่าขณะที่กำลังทำงานได้ยินเสียงตกลงมาเหมือนกันดังตุ๊บเหมือนกัน
แล้วก็เมื่ออายุมากขึ้นปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปจัดรายการที่ร้อยหกจุด
ครั้งหนึ่งได้เป็นผู้จัดรายการเพลงและบันเทิงยอดเยี่ยมของรางวัลนาตราชมาแล้วนะฮะ
หกจุดห้า สิบ อืมก็แสดงความเสียใจด้วย
ถามว่าอ่านข่าวเองก็ช็อกเองไหมก็ช็อก
เราเพิ่งรู้มาก่อนเข้ารายการเมื่อกี้นี้ตอนที่
เห็นความวุ่นวายตอนเข้ารายการนะฮะทุกคนก็จะวิ่งมาบอกมดดำ

แสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของโก
เพิ่งเจอกันเองเมื่อวันอังคาร
เพราะพี่เจอเรื่อยอยู่แล้วดีเจก็เข้า
เราก็ยังไม่รู้นะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องติดตามกับ หน้าจอไทยรัฐต่อไป
ภาคภูมิน่าจะมีเล่าเหตุการณ์ถึงที่เกิดเหตุ

ใช่ ข่าวใส่ไข่ นะฮะ